เรายังตามกันต่อกับเหตุการณ์ที่มีโจรนะฮะบุกเดี่ยวไปปล้นธนาคารย่านรังสิต
แล้วก็ไปเจอรปภใจเด็ดเข้าโอ้โหถึงแม้จะโดนโจรล็อกคอเอามีดแทงก็ตาม
แต่ก็ฮึดสู้นะฮะฮึดสู้ถึงขนาดที่ตัวเองโดนแทงแล้วนะ
ยังพยายามที่จะเอาเก้าอี้ไปฟาดโจรก็ดีนะฮะพยายามที่จะเอามีดไปไล่แทงโจร
เพื่อให้จับโจรให้ได้คุณผู้ชมสุดท้ายโจรรายนี้เสียชีวิตนะฮะ
ไปดูภาพนาทีที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้นี่ฮะโจรมาแล้วครับ
นี่ล็อกคอก่อน นะฮะรอปภเขานั่งเฝ้าอยู่ตรงเสาตรงนี้หน้าธนาคาร
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันรบพอโดนแทงเข้าไปก่อนเลยนะฮะ
นายขุนทองศรีชัยยะอายุห้าสิบเอ็ดปีครับเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคาร
นั่งหันหลังอยู่เจอโจรมาแบบนี้นะฮะสุดท้ายต้องถอยไปตั้งหลักก่อน
เรียกคนมาช่วยก่อนนะแล้วคนร้ายเนี่ยก็เข้าไปป้นธนาคารอยู่สักพักหนึ่ง
นี่ครับนายขุนทองสภาพที่ตัวเองโดนแทงเลือดโชคแล้วนะ

จังหวะโจรจะออกมาเดี๋ยวจะเดินมาหยิบเก้าอี้ครับ
แล้วอาศัยจังหวะที่โจรออกมานะเอาเก้าอี้ฟาดเข้าไปเดี๋ยวรอภาพนิดหนึ่งนะ
เอายังไงดีตะโกนบอกคนก่อนว่าเฮ้ยมีการป้นมีการป้นนะ
โจรก็อยู่ข้างในปล้นธนาคารอยู่นะฮะนี่ฮะนี่ครับ นี่ฮะ ถือเก้าอี้แล้วเดี๋ยวรอจังหวะยังไงต้องออกประตูนี้ ครับ
จังหวะนี้แล้วก็เอาเก้าอี้ฟาดเลยนะฟาดใส่ไปยังคนร้ายรายนี้นี่ครับโดนไปหนึ่งที
คนร้ายก็โดนแล้วเห็นไหมโดนโอ้โหโดนหลายทีเหมือนกันทีนี้นะก็ยังล้มลุกคุกคานคนก็มาช่วยกัน
พอมาถึงนี่โดนก่อนแล้ว ใช่สุดท้ายนะคนร้ายก็วิ่งออกไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
แล้วก็คนร้ายก็ไปล้มลงแล้วก็นี่ฮะไปช่วยจับกันอยู่ที่หน้าธนาคารหน้าด้านหน้าเลย
รอปภเข้าไปพยายามจับคนร้ายอีกรอบเนี่ยเขาแย่งมีดได้แล้วแทงใส่คนร้ายด้วย
แทงสวนไปเลยคนร้ายโดนสุดท้ายนี่โอ้โหชาวบ้านมาเต็มไปหมดเลยครับ
จับกลุ่มได้สุดท้ายรบพอสุดแล้วครับเพราะว่าโดนแทงไปนะฮะนะฮะ
แล้วก็คนร้ายเองก็โดนแทงเหมือนกันสุดท้ายเสียชีวิตเลย
เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณผู้ชมเห็นเกิดขึ้นที่ธนาคารออมสินสาขาทียูโดมครับที่ครองหลวงปทุมธานี
อันนี้สภาพของรปภที่โดนแทงไปนะครับ
คุณระวิการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปจุดเกิดเหตุนะฮะก็ไปถามนี่
พ่อค้าที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาขายของอยู่ได้ยินเสียงแล้วรบพอตะโกนมีการป้นมีการป้น
เขาก็หันไปเห็นแล้วเห็นแล้วผู้ก่อเหตุวิ่งออกมาแล้วถือมีดมาด้วยจะขึ้นรถหนี
ระหว่างนั้นตัวเองและพ่อค้าที่อยู่จุดนี้ก็ช่วยกันสิครับ
พยายามหาข้าวของไปปลาใส่คนร้ายให้ให้มีดในมือเขาตกลงที่พื้น
แล้วก็ไม่ให้คนร้ายหลบหนีไปได้แล้วก็เนี่ยฮะสุดท้ายมันก็ชุดละมุนวุ่นวายแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่มันชุลมุนก็คาดว่ารบพอเนี่ยเอามีดที่พกมาก็แทงสวนกลับไป
ยังทางด้านของคนร้ายที่เข้ามาป้นนะครับซึ่งรปภเองก็โอ้โหก็ทำเต็มความสามารถแล้ว
ถึงแม้ตัวเองจะบาดเจ็บก็ตามนะฮะ ทีนี้วันนี้เนี่ยที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตครับ
ทางด้านของรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคุณเทิดธรรมสุวิชาวรพันธ์ก็เดินทางไปนะฮะเดินทาง
หน้าตาสดใสมากขึ้นแล้วอาการก็ดีขึ้นแล้ว ครับ
เจ้าตัวบอกว่าตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าคนร้ายที่มามาส่งของหรือเปล่า
เขาใส่หมวกกันน็อกมาเนี่ยนะฮะแต่ไปโดนล็อกคอแล้วใช้มีดแทงก็เลยพยายามสะบัดนะฮะ
แล้วก็พยายามไปบอกพนักงานว่าอย่าออกมาอย่าออกมา
และตัวเขาเองก็พยายามขัดขวางคนร้ายทุกวิถีทาง
ภาพที่เห็นก็คือเอาเก้าอี้ไปฟาดนะฮะในใจคิดเลยว่ายังไงก็ต้องสู้
ยังไงก็ต้องหยุดคนร้ายให้ได้ไปฟังเสียงรบพอใจเด็ดคนนี้หน่อยนะฮะ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าพวกแก๊ปส่วนมากแก๊ปไม่ใส่ไม่ถอดหมวกกันน็อก ผมลงมาปุ๊บตอนแรก มาล็อกคอผมปุ๊บแล้วแทงปุ๊บ ผมรู้สึกว่าผมร้อน เสียงมันร้อนบึดออกมา ผมเลย ผมเลย สะบัดสะบัดหนี้ผมก็วิ่งตายไปผมไม่บอกว่าให้คนหนีตอนผมถือแทง
ผมเห็นผมจะหาอะไร ได้ผมเลยเห็นโต๊ะเก้าอี้ผมสีชมพูใช่ไหมที่ผมนั่งบ่อยๆ
ผมเลยลากออกมารอให้มันออกมาจากธนาคาร
ผมเห็นแล้วผมดูมองเข้าไปมันเข้าไปใน ที่ที่เอาเงินเราไปที่เทนเลอร์ที่เอาเงินเรา
ดีนะผมว่ามาดามเต็มหมวกกันน็อก บางที
สองครั้งได้ไหม กลัวตัวเองได้รับความปลอดภัย
ผมว่าผม ผมว่าผมผมก็ไม่รอดเหมือนกัน
ครับท่านพลตำรวจตรีชุมพลชาญชนะโยธินก็บอกว่า
ก็การที่รบพอใช้อาวุธมีดเนี่ยก็เป็นการป้องกันตัว
แล้วก็ป้องกันเรื่องของทรัพย์สินของทางธนาคารด้วย
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะ
เดี๋ยวให้รอปภออกจากโรงพยาบาลก่อน

เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับขณะที่แผนกนิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เอง
วันนี้นะฮะแม่ของผู้ก่อเหตุนางสมศรีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็เดินทางไปรับศพลูกชายทันทีที่เห็นนะคุณผู้ชมก็
ถึงแม้ลูกชายทำผิดก็ตามแต่ว่าก็ทำใจไม่ได้ครับ
ร้องไห้ร้องห่มเป็นลมต้องช่วยกันพยุงแบบนี้
คุณแม่บอกนะฮะว่าลูกชายเขาเครียดเพราะว่าสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์บอกว่าลูกชายเนี่ย
อาการปอดอักเสบติดเชื้อเพราะว่าสูบบุหรี่เยอะ
แล้วลูกเองก็เคยบ่นเครียดเพราะกลัวตัวเองจะเสียชีวิตจากการที่เป็นโรคนี้นะครับ
ปัญหาเรื่องเงินยืนยันว่าก็มีบ้าง
เพราะลูกชายตกงานแต่ว่าไม่ถึงกับขัดสนขนาดที่จะไปป้นธนาคารนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วฝ่ายแม่เองครอบครัวเองก็วางแผน
กำลังจะมีการออกรถกระบะนัดวันรับรถแล้ว
จะให้ลูกชายกับภรรยาไปค้าขายกัน
ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้มาก่อน
รับในส่วนที่ลูกทำผิดแต่ก็เสียใจที่ลูกต้องมาเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ฝากขอโทษไปยังรบพอที่โดนลูกชายแทงด้วยนะฮะ
เราก็เข้าใจอยู่ส่วนหนึ่งนะคะแต่ยังไม่เข้าใจตรงที่ว่า
ทำไมว่าพอล้มไปแล้วตรงนี้แล้วไปช่วยกันลุมแบบหลายคนทับอะ
ถ้าไม่ทับเขาขนาดนั้นเขาก็อาจจะไม่เสียก็ได้นะคะ
ช่วยเขาส่งโรงพยาบาลหน่อยอะไรประมาณนี้
ให้ติดคงติดคุกไปเขาออกมาก็ยังกลับมาอยู่กับลูกกับเมียเขา
อันนี้เขาไปแล้วเขาไม่มีโอกาสมาแล้วเรายอมรับว่าลูกเราผิด
ทีนี้ทีมข่าวเราได้มีการไปคุยกับภรรยาผู้ก่อเหตุด้วย
เธอบอกว่าเธอก็ไม่คิดเหมือนกันว่าสามีจะทำแบบนี้
เพราะตอนอยู่ด้วยกันก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
ไม่ได้มีท่าทางอะไรหรือว่าแรงจูงใจอะไรนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยวันที่เกิดเหตุเองก็พาลูกอายุขวบเศษเนี่ยไปเล่นแล้วก็กลับมา
ก็ยังคุยกันเรื่องออกรถอยู่เลยเตรียมที่จะเริ่มต้นอาชีพใหม่ทำมาหากิน
ก็ไม่คิดว่าสามีจะมาก่อเหตุแบบนี้นะฮะนะครับ